หายอีกคนนึงค่ะก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นข่าวดีนะคะ
คุณตานะคะวัยหกสิบเก้าปีเป็นอดีตเชฟร้านอาหารแล้วพลัดหลงเข้าไปในป่าสงวนตามหากันสี่วันเจอแล้วนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟังว่าเจอได้ยังไงแต่ไปดูนาทีที่ญาติเจอคุณตาหน่อยค่ะ ครับ
เจอตาแล้วนะคะ ปอแม่บ่มีฮะบ่มีให้ไปแล้ว
ตอนนี้เจอตาแล้วนะคะ ตาเป็นไงบ้าง ตากินน้ำก่อนตา ตากินน้ำก่อน พี่รู้ เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วนายก เจอแล้วยังยังมียังหาย นะคะ

นี่ยังหายใจนะคะคุณตาสังวรวงมานิด
อายุหกสิบเก้าปีหายไปในป่าสงวนป่าปูเปื่อย
ในจังหวัดเลยตั้งแต่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา
คือถ้าเราเป็นญาติแล้วหายไปสี่วัน
แล้วเจอก็อาการก็คงไม่ต่างกันนะคะใช่ครับ
ดีใจกระหืดกระหอบแบบนี้ค่ะคุณตานอนอยู่ใต้ต้นมะขาม
หลังอบตนาดีตรงจุดนี้เนี่ยห่างจากบ้าน
ประมาณร้อยเมตรเท่านั้นเองคุณนัทพงศ์
แล้วเนี่ยค่ะนอนตะแคงนะคะสวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำ
สวมรองเท้าสภาพอย่างที่เราเห็นคืออิดโรย
ไม่มีแรงนะคะก็ต้องนำตัวออกมาจากป่า
ส่งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชด่านซ้ายทันทีนะคะ
ก่อนหายตัวไปวันที่ สิบเอ็ด กันยายนประมาณ สิบเอ็ด โมง
คุณตา ออกมาเดินออกกำลังกายหลังบ้าน
ซึ่งก็อยู่ติดกับป่าสงวนแล้วก็หลงเข้าป่าไปนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยมีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการค้นหานะคะ
ที่โรงเรียนบ้านนาดีระดมกันมาเลยค่ะ
ทั้งพื้นราบทั้งบนภูรัศมี สามถึงห้า กิโลเมตรเนี่ยปูพรมค้นหาเลยนะคะในตลอด สี่ วัน
จนกระทั่งวันนี้พบตัวคุณตานะคะเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ดีใจนะคะหลานของผู้สูญหายบอกว่าคือ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ
วันที่ออกค้นหาคุณตาสี่วันเนี่ยเขาหาทั่วเลยนะหายังไงก็ไม่พบ
แล้วทำไงรู้ไหมพึ่งศัยศาสตร์คุณนัทพงศ์ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณมาสิงร่างของญาติ
ให้ช่วยชี้ทางตามหาคุณตาอันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะคะ
เขามีการจัดขันห้าขันแปดทูบสิบหกดอกใส่จานขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
แล้วเธอเล่าอย่างนี้ค่ะบอกว่าเธอเห็นควันสีขาวลอยขึ้นมา
เธอก็เดินตามคิดว่าน่าจะนำทางไปหาคุณตา
แล้วเนี่ยค่ะควันก็นำมาที่จุดนี้แล้วก็เจอคุณตานอนอยู่จริงนะคะ
บอกว่าดีใจมากที่คุณตายังมีชีวิตอยู่ทั้งที่สี่วันที่ผ่านมา
ข้าวก็ไม่ได้กินน้ำก็ไม่ได้กินค่ะ
ครับ ทีแรกตอนตอนที่จุดทูบ อันนี้มันเป็นความเชื่อนะคะ เพราะว่าก็ก็ทำพิธีขอ
มาเจ้าที่เจ้าทางก่อน ทีนี้หนูเป็นคนถือขันห้า

เหมือนเห็น เห็นควันสีขาวขึ้นพี่คนนี้เพราะแกนั่งอยู่ข้างหนูพี่
ชดเนี่ยแล้วหนูก็เลยเดินเดิน
ตามเดินตาม ที่คิดว่าว่าน่าจะน่าจะนอนอยู่แถวนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ห่างจากจุดหลังบ้านนี่ไกลแค่ไหนครับ
ห่างจากจุดที่แกกักตัวประมาณหนึ่งร้อยเมตร

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารพานตำรวจตระเวนชายแดน
ทีมกู้ภัยชาวบ้านนะคะรวมถึงสุนัขดมกลิ่นด้วย

เจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุที่คุณตาหลงป่า
น่าจะเป็นเพราะท่านหลงลืม
แล้วพยายามจะเดินขึ้นไปในป่าสงวนภูเปื่อยหลังบ้าน

แล้วก็หาทางกลับบ้านไม่ได้ค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วก็หลายวันข้าวไม่ได้กินน้ำไม่ได้กิน
ก็เลยอ่อนแรงฟุบอยู่ใต้ต้นมะขามนี่แหละค่ะ

แม่จริงก็ไปเจออยู่ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่เองนะ